ข่าวนี้ต้องบอกว่าไม่ปล่อยให้มิจฉาชีพลอยนวลจริงนะคะ
สำหรับครอบครัวนี้ค่ะคุณกายแล้วก็ฮารุนะจ๊ะ
เพราะว่านี่เลยค่ะไปแจ้งความเอาผิดคนทำผิดนะ
คือมีเพจนึงนะเขาเป็นเพจขายของ
เป็นคานขายสินค้าผลิตภัณฑ์ลดน้ำหนักรายหนึ่ง
นำรูปภาพของทั้งคู่นะไปแอบอ้างหาผลประโยชน์ของคุณฮารุค่ะไปแอบ
กรณีนี้เกิดขึ้นกับน้องนายนพัฒน์ด้วยเหมือนกันนะ ใช่คุณ
ทั้งที่หากใครติดตามทั้งสองสามีภรรยาคู่นี้นะ
เป็นครอบครัวที่ออกกำลังกายอย่างหนักจริง
แต่กลับถูกอ้างว่าผอมเพราะว่ามีตัวช่วย
รู้เรื่องนี้เพราะว่าเพื่อนหลงไปเชื่อหลงไปซื้อ
เห็นว่าเป็นภาพของฮารุว่าเป็นเพื่อนนะ
เออนั่นแหละคุณคนใกล้ตัวยังโดนหลอกแบบนี้
ไม่ได้จริงต้องเดินหน้าเอาผิดให้ถึงที่สุดนะ

เมื่อวานนี้ฮารุก็เลยให้ให้น้องเอ่อทีมงานนะคะที่เป็นเลขาเนี่ย
โทรไปที่บริษัทนี้เนี่ยค่ะเพื่อไปสอบถามมาว่า
เอ่อรูปภาพที่อยู่บน รีวิวในอินเทอร์เน็ตเนี่ยค่ะ
เป็นรูปภาพจริงของคนใช้จริงหรือเปล่า
ก็คือเหมือนได้อัดเสียงมาเรียบร้อยแล้ว
ทางบริษัทก็บอกว่าเป็นรูปภาพจริงของคนที่ใช้ผลิตภัณฑ์นี้จริงอะไร
เอาความเชื่อของคนทุกวันนี้ที่มันที่คือเหมือนเขา
ก็จะมีคนบางกลุ่มที่ติดตามครอบครัวเรา
เอาเราไปแอบอ้างทำให้แบบเขาเชื่อว่าเราใช้จริงๆอะไร
คือฮารุจริงวันนี้ออกมาเพื่อที่ต้องการเป็นเหมือนอุทาหรณ์ให้กับคนทั่วไป
ว่าแบบเวลาเราตัดสินใจจะทำอะไรหรือซื้ออะไรอย่างเงี้ยอยากให้ตรวจสอบให้ดีก่อน เออนะคะเพราะ กลัวโดนหลอกจริงๆไงคนใกล้ตัวยังโดนอะ เออคือ จริงๆกายรัชชานนท์เนี่ยเขาเป็นคนที่ healthy มากนะเพราะ ว่าถึงขั้นประกวด ใช่